สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขออัปเดตตัวเลข ผู้ติดเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับ
ตัวเลขล่าสุด ผู้ติดเชื้อ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก แล้วครับ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตทะลุ สองพัน แล้วครับ
ล่าสุด สองพัน กับแปดคน
อยู่ในที่เสียชีวิตในจีน สองพัน กับสี่คน
อีกสี่คนเนี่ยเสียชีวิตนอกประเทศจีน
มาที่บ้านเรา ยังไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมครับ
คือมีผู้ป่วยติดเชื้อที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ สิบเก้า ราย

รวมตัวเลขสะสมยังอยู่ที่ สามสิบห้า ราย
แปลว่า ไม่มีการระบาด
เพิ่มเติม แปลว่าไม่มีการติดเชื้อเพิ่มเติม แปลว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ บุคคลในแวดวง ที่เขาทำมาหากินกับกิจการท่องเที่ยวทั้งหลาย
เขาตั้งคำถามส่งสัญญาณว่า รัฐบาลไทยควรจะทำอะไรสักอย่างไหม
ที่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกรู้ ว่าสถานการณ์ในบ้านเราไม่มีการแพร่เชื้อ
ไม่มีการระบาด ที่ติดเชื้อมาก็มาจากที่อื่น
แม้มาติดเชื้อหนึ่งคนในบ้านเรา ที่แท็กซี่ก็หายแล้ว
ฉะนั้นถ้าจะส่งสัญญาณให้โลกรู้ สถานการณ์การท่องเที่ยวหลังเดือนมีนาเมษาจะดีขึ้น
เพราะว่าพอหมดหน้าไฮซีซั่นแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวหายหมด
แต่ถ้า เรากล้าประกาศ กล้าประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวรู้
สถานการณ์อาจจะดีขึ้น นี่เป็นความหวังเป็นคำถามของคนที่อยู่ในแวดวงการท่องเที่ยว
ประเด็นเรื่องที่เป็นข่าวสะเทือนใจไปผมเข้าใจว่าหลายประเทศก็รับรู้ข่าวนี้
โดยเฉพาะคนในแวดวงบุคลากรทางการแพทย์
ล่าสุดที่เห็นหัวข่าวเช้านี้
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองอู่ฮั่นดับสังเวยโควิด สิบเก้า เพิ่ม
เป็นคุณหมอหลิวจื้อหมิง วัยห้าสิบเอ็ดปีครับ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอูชังในเมืองอู่ฮั่น
เสียชีวิตเมื่อเช้าวันที่สิบแปด
ภายหลังความพยายามช่วยชีวิตทุกวินาทีทุกวิถีทางแต่ล้มเหลว
ก็ถือว่าเป็นแพทย์รายที่สอง และเป็นแพทย์ระดับสูงที่เสียชีวิตจากโรคนี้
ก่อนหน้านี้ คุณหมอหลี่ เหวินเหลียงในเมืองอู่ฮั่น
คนที่ออกมาเตือนเพื่อนร่วมงานเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นคนแรก
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนปล่อยข่าวลือ และถูกทางการสั่งปิดปาก ที่เสียชีวิตไปนั้นเนี่ย
เมื่อรู้ตัวว่าติดเชื้อ และต้องเผชิญกับ ไวรัสตัวนี้
คุณหมอ เหวินเหลียง ได้เขียนจดหมายอำลาเขียนจดหมายสั่งเสียไว้

จดหมายฉบับนั้นได้รับการเผยแพร่ในเวลาต่อมา
บ้านเรา คุณวิภาวดากิติโกวิท
ได้แปลจดหมายของคุณหมอ
ยาวไปหน่อยครับที่จะมาอ่านออกโทรทัศน์
แต่ผมคิดว่าเพื่อ แสดงไว้อาลัยต่อคุณหมอ

และควรจะให้ความเคารพในความคิดความเห็นของคุณหมอ

ฉะนั้น ผมจะเอาจดหมายนี้มาอ่าน
และพยายามจะอ่านให้จบ
คุณหมอเขียนว่าผมคิดว่าผมจะหายป่วย
เสียดายทำให้พวกเราผิดหวังแล้ว

ผมมีสิ่งที่อยากจะพูดมากเหลือเกิน
อยากพูดให้ลูกเมียพ่อแม่ญาติมิตรเพื่อนร่วมงานฟัง
อยากพูดให้ทุกคนที่รู้จักและไม่รู้จักฟัง
จริงนะ ไม่มีเคยห่วงยามใดที่ผมรู้สึกว่าชีวิตคนคนหนึ่ง
ช่างล้ำค่า แต่ก็แสนจะเปราะบาง
ผมอาลัยเหลือเกินในความสุขความหอมหวานของทุกฉากที่ผ่านมาในชีวิต
หรือแม้แต่ความสูญเสียความเจ็บปวดและความแค้นเคืองทุกครั้ง
เจ๋ยที่รักนี่คงเป็นชื่อภรรยา
ลาก่อนชั่วนิรันดร์เธอคงไม่ได้พบฉันครั้งสุดท้าย
อย่าร้องไห้ ฉันจะจดจำหน้ายิ้มแย้มของเธอตลอดไป
ต่อจากนี้ไม่ว่าลมฝน เธอจะเดินอย่างยากลำบากไปตามลำพัง
เพียงไม่รู้ว่าเมื่อเธอป่วย ไม่มีฉันอยู่ข้างกายใครจะดูแลเธอ
เมื่อฝนตก ขึ้นรถประจำทางไม่ได้ใครจะรับเธอกลับบ้าน
เลี้ยงลูกเธอก็เหนื่อยใครจะช่วยผลัดเปลี่ยน
แล้วเธอก็ยังมีครรภ์เดินเหินลำบากใครจะคอยดูแล
พอคิดถึงเรื่องเหล่านี้ฉันยิ่งปวดร้าว
คิดว่าหรือสวรรค์ต้องการชีวิตฉันเพื่อแลกกับความปลอดภัยเป็นสุขชั่วชีวิตของพวกเธอและแม่ลูก
ถ้าคิดอย่างนี้ฉันก็สบายใจ
คอยฤดูใบไม้ผลิมา

อย่าลืมบอกฉันสักคำในฝัน
เธอตั้งชื่อลูกเองนะ
อย่าให้ไม่น่าฟังจนเกินไปก็ใช้ได้
แล้วเขาก็เขียนถึงลูกลูกพ่อ
เมื่อลูกรู้ข่าวพ่อจากไปลูกต้องอดทน
เยี่ยงลูกผู้ชายอย่าร้องไห้
ลูกเป็นลูกผู้ชายตัวน้อยในบ้าน
ต้องดูแลแม่ปู่ย่าเหมือนที่พ่อดูแล

ลูกอยากให้พ่อพาไปเที่ยวไหหนั่น

ไว้ผ่านระยะผิดปกติช่วงนี้ไปก่อน
ปู่ย่ากับแม่จะพาลูกไปเที่ยว
ดูทิวทัศน์สวยงามของประเทศ
ลูกเคยพนันกับพ่อว่า
ต่อไปจะหล่อกว่าสูงกว่าเก่งกว่าพ่อ
นั่นมันแน่นอนอยู่แล้วพ่อยอมแพ้
ลูกพ่อลูกอายุห้าขวบแล้ว

เป็นเด็กดีที่รู้เรื่องกล้าหารซื่อสัตว์รักเรียน
ภูมิใจในตัวลูก

ไม่สามารถเฝ้าดูแลข้างเตียงอีกแล้ว
บุญคุณที่เลี้ยงดูคงต้องตอบแทนกันชาติหน้า

พ่อแม่อาจเป็นทุกข์ทรมานจากการคิดถึงลูก
ลูกไม่อยากให้พ่อแม่เป็นเช่นนี้
ลูกอยากให้พ่อแม่สบายใจ
ลูกไม่อยู่แล้วพ่อแม่ยังมีหลาน

เห็นผลเห็นพวกเขาก็ให้เหมือนเห็นลูก
พ่อแม่รู้ว่าพ่อแม่หายดีแล้ว
ลูกดีใจมากอย่าเสียใจ

เพื่อน เพื่อนๆทุกคน
ผมเสียดาย ผมคิดว่าตัวเองยังหนุ่ม
จะต้องผ่านเคราะหกรรมครั้งนี้ไปได้

อาสาสมัครไปรบกับเชื้อโรคร้ายที่แนวหน้า
ใครจะไปรู้ว่าสะพร่าวนิดเดียว

ถ้าไม่มีโรคระบาดครั้งนี้
ถ้าพวกเราสามารถรอดจากเคราะห์กรรมครั้งนี้
ผมต้องชวนพวกคุณไปกินของอร่อยให้ทั่ว
ไปลิ้มรสลูกเชอรี่ชั่งละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หยวน
ที่เราเสียดายเงินและไม่เคยยอมซื้อกันกินนั่นแหละ
และจะชวนพวกคุณไปดูคอนเสิร์ต
แต่ท่าก็ยังเป็นท่าไปตลอดกาล
ผมไม่เคยเสียใจที่
เป็นหนึ่งในแปดที่ที่ปล่อยข่าวลือ
เวลานี้ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าชะตากรรมของชนชาติหนึ่ง
ถูกผิดเกียรติยศอัปยศของบุคคลเหล่านั้น

ผมเชื่อในบ้านเมืองของเรา
และขอให้พวกเราเชื่อด้วย
ศรัทธาอยู่บ้านเมืองก็อยู่
บ้านเมืองอยู่เราก็อยู่
ไม่มีฤดูหนาวใดไม่ผ่านพ้น
ไม่มีฤดูใบไม้ผลีใดไม่มาถึง
ผมเชื่อว่าบ้านเมืองจะคืออูฮั่นให้พวกคุณ
และคืนพวกคุณไอ้อู่ฮั่น

ลาแล้วโรงพยาบาลของผม
ลาแล้วปิตุภูมิของผม
ปีผ่านไปไร้ประโยชน์

แต่โลกมนุษย์มีค่าควรอยู่

คอยให้อู่ฮั่นผ่านด่านนี้ไป
คอยให้ดอกซากุระที่มหาวิทยาลัยอู่ฮั่นบานสะพรั่ง
คอยให้ท้องถนนของอู่ฮั่นคนคลาคล่ำ

นี่คือจดหมายที่ คุณวิภาดากิติโกวิท

ผมปิดท้าย ขีดเส้นใต้วันนี้ด้วยบทกลอนบทหนึ่ง
ที่เขียนถึงหมอลี่หวนเหลียง
แด่นักรบเสื้อกาวขาวสะอาด
มีหน้าที่มิสามารถจะเลี่ยงได้
ถึงรู้ว่าเผชิญเชื้ออันตราย
ต้องอยู่กับคนไข้ใกล้ชิดเตียง
นี่คือจริยธรรมประจำจิต
หน้าที่กับชีวิตต้องยอมเสี่ยง
เขียนกวีบันทึกให้คนใกล้เตียง
แด่คุณหมอเหวินเหลียง ด้วยหัวใจ